หมายวางกฎเหล็กเข้มข้นเรียกว่าใช้ยาแรงคือพรรคการเมือง
ถ้าออกนอกลู่นอกทาง โดยเฉพาะประเด็นชี้นำครอบงำพรรคสามารถถูกยุบพรรคได้เลย
กฎเหล็กสองข้อก็คือ
ข้อหนึ่งห้ามพรรคการเมืองยินยอมให้บุคคลอื่น
ซึ่งไม่ใช่สมาชิกควบคุมชี้นำจนขาดความอิสระ
ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม
ฝ่าฝืนโทษคือถูกยุบพักการเมือง
คณะกรรมการบริหารพรรคจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง

ข้อสองห้ามไม่ให้ผู้ใดซึ่งไม่ใช่สมาชิกควบคุมครอบงำ
ชี้นำพักการเมืองจนขาดความอิสระ
ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม
หากฝ่าฝืนจะถูกดำเนินคดีทั้งจำทั้งปรับ

และสารอาจสั่งเพิกถอนสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งของผู้ใดนั้นด้วย
แต่ถ้าพักการเมืองนั้นไม่ยินยอมไม่ทำตาม
หรือไม่ยอมถูกชี้นำครอบงำจากผู้ใด
หรือพรรคการเมืองใดดังว่านี้

แล้วมาช่วยกันทำการเมืองสร้างสรรค์โปร่งใส
บริสุทธิ์ยุติธรรมกันนะครับ